คุณตาทักษิณค่ะก่อนหน้านี้เคยทวีตใช่ไหมคะ
หลังจากที่คุณอุ้งอิ๊งเนี่ยคือคลอดบุตร
แล้วปรากฏว่าล่าสุดมีการทวิตอีกแล้วนะคะ

โดยข้อความระบุแบบนี้ว่าผมขออนุญาตอีกครั้ง
ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิดผมครับ
ขออนุญาตนะครับเกือบสิบเจ็ดปีแล้ว
ที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวผมก็แก่แล้วครับ
ก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีการทวิตไป

ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยทางที่คุณอุ้งอิ๊งเนี่ย

ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทวีตค่ะล่าสุดนะคะ
ความคืบหน้าของคุณทักษิณส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
อีกเรื่องนี้ดราม่าหนักมากนะฮะ
เรื่องนี้เป็นดราม่าแต่เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบนะคะ
เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมีคนไปแชร์ค่ะ
แชร์ภาพแชร์รูปแล้วก็เป็นทวิตเตอร์อีกหนึ่ง
คนจากรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
คุณทิพานันนะคะก็เป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ
ทวิตภาพการฉาย projection โฆษณาให้กาเบอร์ ยี่สิบ
ซึ่งภาพนี้มันเกิดขึ้นอยู่บนพระรามแปดสะพานพระราม
แปด แล้วมีการติดโลโก้พรรคอย่างชัดเจนแล้วมีเลข ยี่สิบสอง ด้วย
คุณผู้ชมฮะโอ้โหดราม่าจัดจริงนะฮะ
เพราะหลายคนบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การหาเสียงเลย
แล้วเอาจริงนะที่สะพานพระรามแปด
ยังไม่เคยเห็นโฆษณาอะไรที่ไปแบบไปแบบนี้เลยนะ
เจนซี่หลายเจ้านี่เขาพยายามติดต่อนะ
และแบบนี้ไปโฆษณาพักได้ไหม

ซึ่งก็มีคำตอบออกมาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยเรื่องนี้มันกลายเป็นว่าถูกแชร์กันในโลกออนไลน์มากเลย
เพราะว่าเพจการตลาดวันละตอนเองเขาก็ออกมาระบุไว้ด้วยว่า
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในไทยหรือเปล่า
สะพานพระรามแปดถูกนำมาใช้โฆษณา นี่ไง
แล้วยังมีข้อความว่ามีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้
อยากทราบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสะพานนี้

อยากให้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์และโปร่งใสค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของประธานยุทธศาสตร์
ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยคุณสมชัยค่ะ
ศรีสุธิยากรออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ว่า
ถ้าภาพนี้เป็นภาพจริงนะถือว่ามีความผิดนะ
เพราะอะไรขนาดป้ายใหญ่เกินกว่า
ขนาดที่กรกตกำหนดหรือเปล่า
เพราะป้ายหาเสียงที่ใหญ่ที่สุดทำได้แค่คือ
เมตรสามสิบคูณสองเมตรสี่สิบห้าเท่านั้น
สะพานพระรามแปดเป็นทรัพย์สินของราชการ
มันจะเข้าข่ายการวางตัวไม่เป็นกลาง
และใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อสนับสนุนพรรคการเมืองหรือไม่

หากเป็นการกระทำโดยภารการของเอกชน
หน่วยราชการที่ดูแลต้องแจ้งความดำเนินคดีฐานบุกรุก

ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของประธานกกตอย่าง
คุณอิทธิพรบุญประคองออกมาบอกนะคะว่า
ตอนนี้กำลังตรวจสอบว่ามีการขออนุญาตใช้พื้นที่หาเสียงหรือไม่
เพราะถือเป็นพื้นที่ราชการต้องขออนุญาตก่อน

ก็จะผิดในเรื่องของการวางป้ายหาเสียงที่ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด

กรณีนี้เจ้าของพื้นที่คือกอทม.
หากอนุญาตก็ควรจะต้องมีการอนุญาตทั้งหมด

แล้วก็บนสะพานนะมันจะมีข้อความแบบนี้คุณ
เป็นข้อความเรืองแสงระบุว่ารวมไทยสร้างชาติ
ลุงตู่อยู่ต่อบ้างแหละมั่นคงมั่งคั่งบ้างแหละ

แล้วก็ทุกข้อความมันก็จะทิ้งท้ายด้วยเบอร์
หมายเลขของพักแล้วก็โลโก้ของพัก

คำถามก็คือทำได้เหรอ

จะต้องมีขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรยังไง